นางแบบก็มานะครับวันนี้ยูทูบเบอร์ก็มาสไต ลิสต์หนูแค่

เพราะว่าทุกครั้งที่หนูพูดมันจะมี
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เสียใจ
แล้วมันเป็นเรื่องที่ เซนซิทีฟ
มันเป็นเรื่องของแบบ you know. สยามสแควร์วัน
มันแบบถ้าหนูพูดอะไรผิดหรือพูดอะไรยังไง
หนูว่า หนูขอเก็บไว้เป็นเรื่องของ สำหรับตัวหนูเองดีกว่า เพราะว่าหนูเกรงใจ ตอนนี้ไม่มีแดด ที่ดูไลฟ์
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่อยากให้มัน affect ใคร
คนหาที่จอดรถสอง รอบค่ะ ตกลงยังคบหรือเลิกคะ โอ้ไม่มี เลยตอนนี้นะครับเต็มไปหมดแล้ว นะฮะ เมื่อกี้พูดถึงดีไซเนอร์ มาพูดถึงแต่ละเหมือนที่หนูบอกยังไม่อยากไม่อยากพูดอะไร เลยแต่ว่า
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆนี้ก็ห่างกันจริง สำหรับที่เราเห็น

แบบว่าเรา ไปฟังใครเขา เผื่อใครอยากรู้ว่าเขาแต่งตัว

หนูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนที่หนูบอกคือจริงๆหนูไม่อยากพูด
อยากให้ หลายคนสังเกตหนูด้วยผลงานหนู

ก็เพราะว่าความพยายามของหนูเองหนูแบบ ไม่ได้โชคดีที่จะแบบมีใครมาผลักดันขนาดนั้น ท่านเลยนะครับอย่างเลซี่
นะครับแต่งให้ Everyday and Yamakamet นะครับจะแต่งให้กับน้อง นนท นนท์ที่เราเห็นชุดของ น้องนนท์เมื่อสักครู่ แล้วหนูแค่รู้สึก ว่า อยากให้ คนรู้จักหนูด้วย ความ พยายามของ หนูด้วยความ สามารถ หนู
ไม่อยากให้โยงไปกับอะไรแล้ว แล้วก็ ก็แค่ นั้น นี่พอพูดถึงนนท์ปั๊บเนี่ยเสียงกรี๊ดตลอดเวลาไม่ได้ มีปัญหากันใช่ไหมครับ

เราลองพูดรวมสักยี่สิบทีดูเสียงจะหมดไหม
เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่อง เป็นประเด็น ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับนนท์ได้ ได้ลุ้นกัน ครับ
ก็ต้องคุยกันอยู่แล้วเนาะก็เหมือนที่หนูเคยบอกว่าก็เป็นคนที่สนิทอุ๊ย
ว่าจะได้ไปกี่รางวัลขอ ให้ได้ หมดแล้วกันนะครับ อวยพรให้เอิ่ มสนิทกันแต่ ว่าช่วงหลังๆก็
น้อง ชายคนนี้ด้วย สิบสอง รางวัล วันนี้ ก็คิดว่า จะต้องได้แหละ หารจริงค่ะแล้วพอที่เขาโพสต์ได้คุยกับ เขาไหมคะที่เขาโพสต์ต่างๆนานาคุยกันอยู่แล้ว
คุยกันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ห่างกัน
แล้วหนูคิดว่าพี่ๆคงเข้าใจอะเนาะแบบตอนนี้หน้างานนะฮะที่
เราเห็นอยู่ไลฟ์กันสดๆนะ ครับ เรา ไม่ได้มาคือหนู อะไร เกิดขึ้น ก็เป็นหนู
ตรงนี้จากเอเวียด้วย นะครับอังกฤษ หนูเข้าใจ หมดแต่ว่า

มีอะไรเกิดขึ้นมันก็คือระหว่างสองคนนั้นแล้ว
ด้วยหนูก็เคารพทุกฝ่ายอยู่แล้วแล้วคือหนูไม่อยากพูดอะไรมาก
เพราะว่ากลัวพูด มาก แล้ว จะ affect ใคร หลาย ๆ คน ซึ่งวันนี้เดี๋ยว พอเราเข้าไป ด้านในก็อย่า ง ที่บอกโอ้โหจะเป็นคอนเสิร์ต

ไม่ได้หวังว่าใครจะออกมาพูดหรือไม่ได้หวังว่าอะไร

พวกเด็กจ่ายมาก

หลายคนมองตีความว่าเลิกกันแล้ว ดีไซเนอร์ที่แต่งตัว ให้กับศิลปินนะ ครับเชิญอันนั้นหนูขอให้
ถาม ขุนได้ไหม เพราะว่าหนูไม่ ได้โพส อะไรนะแบบหนูก็อยู่นิ่งๆของหนูเชิญทุก backdrop ได้เลยนะฮะเราจะเห็นทุกท่านมาเลยนะครับ
แต่งให้กับ คุณยาว โฮ นะ คะ แต่จากเหตุการณ์ เนี้ยหนู เสียใจ่ ไหมอะ ใช
คือหนูเชื่อว่าถ้าคนห่างกันก็ต้องมีการเสียใจอยู่แล้ว

นี่คือสิ่งที่หนูทำดีที่สุดแล้ว
มันไม่ใช่ใครทำดีที่สุดหรือว่าใครทำแย่ที่สุด
มันแค่ ด้วย สถาน ด้วย เหตุการณ์ณตอนนี้หรือ ด้วยอะไร หลาย ๆ อย่างทำไมพี่เขา ทำแบบ อืมจะเอาจริงเหรอวะเดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วย
งมัน ตกไม่หมดผมวัดทุก ท่านเลย เราจะได้ โดนแสงกันทุก ท่าน ที่อยู่ในชีวิตเราอาจจะทำให้ เราต้อง ห่างกัน แค่ นั้น

เฮ้ยไม่มีใครแกล้งอะไรผมใช่ไหมโอเค เชิญ ครับกล้องหลักอยู่ไหนฮะ หลัก คือกล้องไม่นะคะ เพราะว่าหนูเชื่อทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มันก็มีสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เป็น เป็นบทเรียนทุก อ ย่า ง เหล่าดีไซเนอร์ด้วยนะครับวันนี้มาร่วมงาน กับเรา Miss Thailand Music Award
คิดว่าการที่เราถูกจับตามองมันมีผล ทำให้ ความรักเราไปต่อ ไม่ได้ไหม ว่างๆก็มาแต่งให้ ผมผม ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกดีไซเนอร์ก็มาศิลปิน ก็มา เสียง กรี๊ดค่ะ มัน มีหลาย ๆ สาเหตุเหมือนที่หนู บอก
มันไม่ใช่ ง่ายๆที่จะมาพูดว่ามัน เป็นเรื่อง นี้หรือเรื่อง นี้ มากๆในวันนี้ มาเชียร์ศิลปินที่เราชื่นชอบ นะครับ ทั้งที่ อยู่ที่ สยามสแควร์วันแล้ว ก็ดูไลฟ์กันอยู่ ตอนนี้ เรียกว่าเป็นคนโสดไหมคะ
สดๆนะครับ ที่ Juice Music Application นะครับ หนูยังไม่เคย บอกเล ยนะว่าหนู คบกับใคร

สอบสอบเข้ามหาลัยนะคะ

แค่นั้นนะคะ เรียกว่าขอเรียนกับทำงานก่อนเนาะ

ร้องนะครับที่คุณ ชื่นชอบด้วย ขออยู่คนเดียว ก่อน ตอนนี้โสด

แสดงว่ายังพูดว่าโสดได้ไม่ เต็มปากใช่ไหมคะ ก็ถูก ต้องแล้ว อะก็ถูก

หนูไม่ค่อยบอกว่าหนูมีแฟนหรือเป็นแฟนของใคร
เราเป็นสนิทกันแล้วตอนนี้ก็ห่างกัน ถาม

เขา หน่อย โอเคค่ะขอบคุณ เราก็ฮอตนะครับ